มาดูความคืบหน้ากรณีสุนัขจรจัดภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ที่เป็นประเด็นว่ามีคนนำปูนไปโบกปิดทางเข้าออก
เหมือนกับฝั่งทั้งเป็นของสุนัขจรจัดเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ต่อเนื่องนะคราวนี้เนี่ยไปสำรวจแบบในโพรง
ใต้ตึกเลยอาคารท่าชัยซึ่งเป็นจุดที่สุนัขจรจัดอยู่ตรงนั้น
คุณผู้ชมครับน่าตกใจทีมข่าวของเราบอกว่า
ซากกระดูกด้วยเป็นจำนวนมากเลยนะ
เดี๋ยวเราติดตามรายงานจากคุณเศรษฐาโสรินค่ะ
สิ่งที่หลายคนอยากจะรู้นะครับว่าโพงด้านล่าง
ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของสุนัขจรจัดกว่า สี่สิบ ตัว

จะพาคุณผู้ชมลงไปพิสูจน์พร้อมๆกันครับว่า
สภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาเป็นอย่างไรครับ

เพื่อหาความจริงว่ามีซากสุนัขที่ตายอยู่ในนั้น
จริงหรือไม่ และอยากรู้ว่าสุนัขจรจัดเหล่านี้อยู่กันอย่างไร ทีมงานด้านนอกครับเดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปด้านในนะครับ
ผมเห็นโพรงขนาดใหญ่อยู่ด้านใน
ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปแล้วผมต้องการความช่วยเหลืออะไร
ผมจะแจ้งวิทยุกลับมานะฮะทีมงานครับ
เมื่อทีมข่าวเช็คความพร้อมของอุปกรณ์เสร็จ
ก็แจ้งให้ทีมงานเฝ้าฟังวิทยุสื่อสาร
หากเกิดความผิดพลาดก็จะสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทัน
ความลำบากในการเข้าไปสำรวจในครั้งนี้
ซึ่งมีอยู่หลายปัจจัยทั้งความมืดและพื้นที่ที่มีจำกัด
นอกจากนี้ยังต้องระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ

ก็พบว่ามีสุนัขทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่จำนวนมาก
อยู่ในอาการหวาดกลัวเมื่อเจอกับมนุษย์
ที่ลงไปบุกถึงที่อยู่อาศัยของพวกเขา
สภาพด้านล่างเต็มไปด้วยขยะและมีกลิ่นเหม็นอับ
ทีมข่าวไม่สามารถเข้าไปใกล้สุนัขได้มาก
จึงเดินสำรวจไปรอบๆ
คุณผู้ชมครับเมื่อมุดเข้ามา
ภายในโพงใต้อาคารท่าชัยแห่งนี้แล้วนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่พักอาศัยของสุนัขจรจัดกว่า สี่สิบ ตัวครับ
ผมเข้ามาสำรวจก็พบว่ามีสุนัขทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ

หวังว่าภาพที่ผมเข้ามาถ่ายภายในนี้นะครับ
จะเป็นแนวทางการแก้ไข
แล้วก็เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือสุนัขจรจัดเหล่านี้นะครับ
ขณะที่ทีมข่าวสำรวจต่อไปเรื่อย
ก็พบว่ามีซากของสุนัขที่นอนตายอยู่ภายใน
เมื่อตรวจสอบลงไปใต้ดินก็พบว่ามีอีกเป็นจำนวนมาก
หัวกระโหลกของสุนัขที่ทีมข่าวพบเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น
จึงเก็บออกมาเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันว่า
มีสุนัขนอนตายอยู่ในนี้จริง
ตามกระแสข่าวในโลกโซเชียล
ที่ระบุว่ามีการโบกปูนปิดทับรูเข้าออกของสุนัข

สองเทควสอง อ่าวสองครับ สถานการณ์
ด้านในเป็นยังไงบ้างครับ ครับครับเข้ามาสำรวจแล้วเจอโพรงขนาดใหญ่อยู่หลายรูนะฮะ
แล้วก็มี หมานะครับ
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในนี้นะครับ อ่า
ข้างในมาผมปลอดภัยดีนะฮะเดี๋ยวสำรวจเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมจะรีบขับออกไปครับ

พร้อมกับเศษซากกระดูกของสุนัขบางส่วน
เพื่อนำขึ้นมาให้กับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ได้เร่งประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาเพื่อแก้ไขหาทางออกในเรื่องนี้

จนถึงณขนาดนี้ยังไม่มีความชัดเจน
ว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
จึงได้แต่หวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี